ส่งคนเราไปนั่ง บนเครื่องเล่นของเรานะฮะ ฮะ

มีเวลา สิบ วินาทีในการข้ามช่องแคบไปให้ได้

ทีมแชมป์จะต้องตอบคำถามเพียงข้อเดียว

โดยจะต้องผ่านเครื่องเล่นควงสว่านผ่านช่องแคบของเราไปให้ได้ก่อน
กติกาคือผู้แข่งขันทั้งทีม
จะต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ที่หมุนอยู่ตลอดเวลา
เมื่อเก้าอี้หยุดจะต้องผ่านช่องแคบของเราไปให้ได้
ภายในเวลา สิบ วินาที โดยมีโอกาสเพียง สาม ครั้ง

ชมพู่และหมากเขียบเป็นชื่อของผลไม้ชนิดเดียวกัน

สถานีขนส่งผู้โดยสารฉิมพลี
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ใหม่

เป็นนกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก
เจ้าภาพกีฬาเอเชียนเกมครั้งแรก คือประเทศอินเดีย

การแข่งขันฟุตบอลโลกหญิง
จะมีการจัดขึ้นทุกๆสามปี

โอ้ยชมพู่บ้านแกเรียกมังคุดไง
เรียกว่าโนหนูไม่ใช่นั้นมันนาง ดารา ชม เมื่อกี้เมื่อกี้อ่านว่า ชมพู่กลับมา

นกฮัมมิงเบิร์ดถูกต้องเป็นนกที่เล็กที่สุดในโลก
เจ้าภาพกีฬาเอเชียนเกมครั้งแรกคือประเทศ

ไม่ใช่ จีน ประเทศอะไร จีนคิดว่า
นี่ผิดไหม ผิด อ่าเนี่ยข้อนี้

นะฮะก็มีข้ออะไรบ้างนะตอนนี้ที่ผิดอยู่ หนึ่ง หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่ ฟุตบอล

หกปี ใช่อย่างหกปีไม่ใช่นะ

ไม่แน่ ตกลงว่าผิดกี่ข้อ ต้องตอบแล้วครับ มีข้ออะไรบ้างครับ ผิดสี่สี่
หนึ่ง สองสี่ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า ข้อสามถูกข้อเดียวยืนยันคำตอบ ยืนยั
จับให้แน่นนะฮะ ครับผม ครับ ผม ครับผม ครับผมนะฮะอะ ถ้าพร้อมแล้ว เครื่องมา
ครับผม อย่าปล่อยมือ

ขอยังฮะ
สิบวินาทีนะครับ
เฮ้ย
โอ้โห

ความนิ่งของเขานี่มันเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ

หอบความนิ่ง คิดจะสยบช่องแคบของเรา
แต่ดันเอียง
ตกน้ำไปอย่างน่าเสียดาย

ต้องส่งดีเจบุ๊กโกะมาเล่นละมั้ง

เปล่าสะพานหักชัวร์แฮ่
พร้อมนะฮะคนที่สองนะครับของเครื่องเล่นนี้นะฮะ

ไหม
เฮ้ย

ปลื้มปริ่มดูเพื่อนทำได้ดูดิ
ปลื้มปิ่มทำได้อะ ว้าวว้าว

มานิ่งๆ ก็คิดในใจแล้วว่าชัวร์แบบนี้เนี่ย

กลับตัวมาเดินแบบเสื่องเสื่อง
ผ่านช่องแคบของเราไปแบบสบายสบาย
โอ้โหแต่ว่าคำตอบจะถูกทั้งหมด
จนได้โบนัสคูณสองของเรากลับบ้านไปไหม
เอ้าเอาใจช่วย
เอาละครับมาดูเฉลยกันดีกว่านะฮะ

ผมถามว่าข้อใดผิด

จะมีการจัดขึ้นทุกๆสามปี

นะฮะจะมีทุกๆ

เอาละฮะส่วนข้ออื่นนะครับ

เป็นชื่อของผลไม้ชนิดเดียวกันนะครับ

ชมพู่เป็นภาษาใต้ครับนะฮะ

สถานีขนส่งฉิมพลีนะถูก

มีน้ำหนักเป็นหลักแค่กรัมเท่านั้น

นะฮะวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด มีนาคมปี
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เชิญครับ

ขอบคุณมากค่ะ ส่วนทีมดึบ

ได้ หนึ่งหมื่น บาทครับ

ขอบคุณค่ะ

ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครั บ เอ้ยเอาไปเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป